หมูกรอบค่ะคุณชนะ หมูกรอบนะกินกับน้ำจิ้มอร่อยๆนะอู้เด็ดสุด ผมชอบ
ร้านนี้อยู่ที่ไหนติดตามในช่วงสะบัดรอบกรุง
ดูเอาดูเอาน่ากินสุดไปเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบหมูกรอบเนี่ยนะคะ
คุณจะต้องน้ำลายไหลแน่นอน ร้านนี้แม้จะเป็นร้านไม่ใหญ่นะตั้งอยู่ริมทางก็จริง
แต่บอกเลยว่าคนซื้อเยอะมาก ชื่อร้านหมูกรอบวงเวียนใหญ่ค่ะ จริง
กรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ บอกเลยนะถ้าไปช้า หมดอดกินนะ ค่ะ
อดค่ะแล้วเขาเตรียมไว้เยอะมากนะเนี่ยดูสิหมูกรอบหนังกรอบฟู
เวลาเสิร์ฟก็หันสับแบบนี้โอ้โหเด็ดจริง
จุดเด่นเขาคือความกรอบของหนังหมูกับสโลแกนที่ว่ากรอบนุ่มละลายในปาก
สุดไปเลยแล้วตัวหมูกรอบมีให้เลือกสองแบบค่ะคุณชนะ
แบบมันมากกับแบบมันน้อยชอบแบบไหนก็เลือกสรรเอาได้เลยนะคะ
สำหรับร้านนี้เขามีเทคนิคการทอดไม่เหมือนใครคือจะทอด สามถึงสี่ ครั้ง
มีเทคนิคการทอดให้แต่ละครั้งมันมีความกรอบความไม่อมน้ำมัน
ผมจะบอกให้ไอ้หมูทอดส่วนใหญ่ผมเห็นนะอย่างเก่งก็สองครั้ง
อันนี้ สามถึงสี่ ครั้งแล้วใส่ใบเตยให้มันหอมด้วยนะคะ
ส่วนน้ำจิ้มก็มีทั้งแบบซอสหวานแล้วก็น้ำจิ้มสามรสเข้ากันสุดๆมากๆ
บอกแบบนี้แล้วใครอดรนทนไม่ไหวไม่ไหวหรอกโทรค่ะโทรสั่งซื้อได้นะคะ
หมายเลขขึ้นให้แล้ว ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด แปด สอง สอง เปิดเวลา ห้าโมงเย็นถึง สี่ทุ่มครึ่งนะคะ
ราคาขายจะได้เตรียมสตางค์กันไปขีดละเจ็ดสิบบาทเท่านั้น
หมูกรอบวงเวียนใหญ่กรุงเทพมหานครนะคะ
ผมเห็นป้ายข้างหลังด้วย น่าจะเป็นชื่อเล่นเขาหมูกรอบเฮียหมิง เออเออเออลองไปหาซื้อกันดูนะ ค่ะ ว่าเฮียหมิงทำหาเฮียหมิงได้เลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
ลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ